ของดิฉันก่อนไหมปกติเวลาจะสั่งคือหนึ่งดูความน่าเชื่อถือของร้าน
เสร็จปุ๊บก่อนสั่งแชทหาคุยกับเจ้าของร้านดูก่อนว่าขอดูภาพของจริงหน่อยได้ไหมว่าหน้าตาของเป็นยังไง
แล้วก็ขู่เขาไว้ก่อนว่าของจริงใช่ไหมพี่

การพูดคุยแบบนี้กับเจ้าของร้านเนี่ยนะคะ
แต่ผู้ชายคนนี้ไม่รู้พูดคุยหรือเปล่า
แต่สิ่งของที่ได้มามันไม่ตรงปกค่ะ
ตอนที่เลื่อนดูเอ๊ะมันเป็นโรเนี่ยมันบินได้มันมีปีก

แต่สิ่งที่ได้มามันไม่ใช่โดรนค่ะน้ำหนักมันเบาในกล่องนะคะ
เขาขอเปิดดูเปิดไปเจออะไรไปชมคลิปค่ะ

ปลายทางไปมันก็ต้องมันก็บริษัทมันต้องรับผิดชอบ สั่งโดรนได้โดน โดนหลอก เออ โดนอะไร เออ แล้วตกลงมันคืออะไรคะไอ้สี่เหลี่ยมนั้นอะ
แบตเตอรี่ของโดรนอีกที
เป็นสับเซตลงมาอีกทีนึงเป็นตัวย่อยเหรอ เป็นตัวย่อยลงมาของโดรนอีกทีหนึ่งนะคะ
เขาบอกว่าเขาสั่งมาแล้วดีนะอย่างที่เขาพูดในคลิปเลย
สั่งเก็บเงินปลายทางยังไม่เสียเงินไปก่อน
ใช่เก็บเงินปลายทางนี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งเหมือนกันนะ

ค่ะเขาบอกว่าหลังจากที่พนักงานขับรถมาถึงหน้าบ้าน
แล้วก็เรียกชื่อเขาเขาออกไปรับของ
ช่วงที่จับกล่องปุ๊บเอ๊ะทำไมกล่องมันเบา
ถ้าสั่งซื้อโดรนมันน่าจะมีน้ำหนักกว่านี้
และกล่องมันน่าจะใหญ่กว่านี้เขาคิดในใจนะคะ
เขาก็เลยบอกว่างั้นผมยังไม่จ่ายเงินได้เงินไหม
ผมขอแกะดูก่อนแล้วก็กลายเป็นคลิปนี่แหละ
เปิดออกมาโดรนที่สั่งไปกลายเป็นแบตเตอรี่ของโดรน
พนักงานที่ขับรถมาส่งของเขาก็ได้โทรประสานกับทางบริษัทนะ
กับทางเจ้าของร้านที่ฝากของมาส่งเนี่ย
เขาบอกว่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าผมจะแก้ปัญหาได้อย่างไร
แต่ผมประสานให้ได้แค่นี้ว่าสินค้ามันไม่ตรงกับที่ลูกค้าสั่ง
เขาบอกว่าสั่งเตือนภัยคนสั่งของออนไลน์
เขาบอกว่าอย่างน้อยการเก็บเงินปลายทาง
อาจจะลดความเสี่ยงได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์คือได้ครึ่งหนึ่งนั่นแหละ
แต่อย่างไรก็ตามนะคะอย่าลืมขอสำรวจของก่อน
เพราะเขามีหน้าที่ขนส่งเพราะฉะนั้นแล้วการติดต่อกลับไป

ต้องถามเจ้าของร้าน ใช่นะคะ ต้องต้นทางเลย
เขาถามว่าเอ๊ะหรือว่าคนซื้อดูไม่ดีเอง
ตอนที่ซื้อคุณกดสั่งซื้อโดรนหรือแบตเตอรี่โดรนเอาให้ดี
คือบางทีบางร้านเนี่ยคำบรรยายคำอธิบายเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย
แบบส่งต่างประเทศหรืออะไรอย่างนี้
เราก็ไม่แน่ใจว่าเขาหมายถึงอะไรนะ

นั่นแหละนี่นะคะนอกจากนี้นะคะหลายคนเห็นว่าการที่ลูกค้าแกะกล่องแบบนี้
แล้วยังไม่จ่ายเงินมันจะทำให้คนส่งของที่ขับรถมา
แล้วก็บีบแต่เรียกคุณเขาเป็นคนต้องรับผิดชอบ
แต่ทีนี้เราก็ต้องถามกลับไปในฐานะที่เราเป็นลูกค้า

เราก็อยากรู้สิคะว่าข้างในมันมีอะไร
แต่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นเก็บเงินปลายทางเนี่ยน่าจะทำได้อืมเออ

ในช็อปออนไลน์ส่วนใหญ่ก็คือเขาจะให้เราตรวจเช็คของก่อน
แล้วก็ถ้าเราได้ของแล้วแล้วตรงตามปก
เราค่อยไปกดยืนยันในแอปต่างว่าเออได้รับของแล้ว

เพราะฉะนั้นแล้วนะคะอย่าลืมนะคะแชร์กันเข้ามา
วิธีการจะทำอย่างไรไม่ให้ถูกโกงแบบนี้นี่ไงคะ